ตลอดตลาดมาแล้วค่ะวันนี้มีข่าวดีเพราะว่ามีราคาสินค้าปรับลดลงด้วยนะคะไปดูกันที่ราคาของเนื้อสัตว์หน่อยนะคะวันนี้หมูเนื้อแดงเราลดลงมาอยู่ที่สองร้อยบาทต่อกิโลกรัมแล้วจ้าส่วนสะโพกไก่เอ้าปรับขึ้นไปอยู่ที่เก้าสิบบาทต่อกิโลกรัมนะคะเนื้อแดงวัวค่ะสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัมแล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ยังคงที่อยู่ที่
ฟองนะคะมากันที่ราคาของผักกันหน่อยก็มีทั้งปรับลดและปรับขึ้นนะผักกาดขาวอยู่ที่สิบสามบาทต่อกิโลกรัมผักบุ้งจีนยี่สิบบาทต่อกิโลกรัมผักชีไทยหนึ่งร้อยหกสิบบาทต่อกิโลกรัมส่วนพริกจินดาแดงนะคะห้าสิบบาทต่อกิโลกรัมจ้าราคาเนื้อหมูปรับลงนิดนึงแต่เนื้อไก่ก็ปรับขึ้นนิดหน่อยนะคะยังไงก็เลือกดูกันก็แล้วกันเลือกบริโภคกันด้วยนะคะ